คุณผู้ชมครับหุ่นฟางนกเนี่ยต้องที่ชัยนาธ
แต่ถ้าหุ่นฟางไดโนเสาร์จะไปที่ไหน ที่สุโขทัย ที่ไหนอะ
ครับ อ่าที่สุโขทัยนะครับเขาทำหุ่นฟางไดโนเสาร์ตัวใหญ่เบิ้มเลย
นี่แหละเขาตั้งใจทำแบบนี้เลย
เด็กสนุกกันเชียวนะฮะแล้วก็เอาฟางมาใช้ประโยชน์กัน
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคมนะฮะ
ในพื้นที่หมู่สิบตะบนสามเรือนอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
รวมทั้งบรรยากาศย้อนยุคแบบชนบท
มีซุ้มกองฟางแล้วก็ตกแต่งพื้นที่ด้วยกองฟาง
ทั้งจุดถ่ายรูปนั่งชมบรรยากาศ
แล้วก็มีจุดที่นั่งรับประทานอาหารบนกองฟางด้วย
เท่ไปอีกแบบนึงนะฮะแบบลูกทุ่งลูกทุ่งท่ามกลางลมหนาว
นายศิลศักดิ์ขำใหญ่เป็นเจ้าของไอเดียปฏิมากรรมหุ่นฟางไดโนเสาร์
เล่าแบบนี้ อ่านะครับ คือเขาต้องการสร้างแหล่งท่องเที่ยวให้ชุมชนนะฮะ สูงกว่าพี่แกอีกอะ
จึงคิดว่าจะทำจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว
ก็ได้ข้อสรุปร่วมกันบอกว่าจะทำหุ่นฟางนะฮะเป็นหุ่นฟางไดโนเสาร์
ใช้เวลาทำมาเดือนกว่าใช้แรงงานจากคนในชุมชนนี่แหละ
ส่วนบริเวณปากแล้วก็หัวของมันเนี่ยทำให้ใหญ่กว่าส่วนอื่น
เพื่อให้เด็กและทุกคนเนี่ยแบบที่ปุ้ยบอก เข้าไปยืนถ่ายรูปได้ ค่ะ

นายบุญเชิดพันสนท่านผู้ใหญ่บ้านเล่าอีกบอกว่า
การจัดงานในครั้งนี้ต้องการให้ชาวบ้านในชุมชนนะครับ
มีส่วนร่วมเพื่อความสามัคคี
และเป็นการสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน
งานครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรก
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวงานนะครับ
สามารถเอาเต็นต์มากางนอนได้ด้วยนะนะครับค่ะ
เขามีจุดบริการเป็นลานกลางเต็นต์นะครับ
อำนวยความสะดวกไว้ให้ฮะ
แต่ว่าใครที่สูบบุหรี่อย่าไปยืนใกล้นะ

ที่แบบนี้รวมคนแบบนี้อย่าสูบบุหรี่ครับ